เมื่อวานนี้นำเสนอไปนักท่องเที่ยว
วันนี้ต่างชาติไปโบกแท็กซี่มาจากสุวรรณภูมิ
แล้วมิหนำซ้ำยังไม่ยอมทอนเงินให้

ก็เลยอัดคลิปแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอ

ก็คือสอนคนไทย พูดภาษาอังกฤษที่ทำแบบนี้ผมไม่อยากให้ ถึ
ขอ เจ็ดสิบห้า บาทได้ ไหมค่า ก็เลยออกมาโพสต์คลิปแบบนี้

ชัดมากถูกแท็กซี่ด่าว่าฝรั่งขี้นกด้วย
ก็เลยแบบโกรธขึ้นมาอัดคลิปซะเลยนะครับ

เป็นนุ่มชาวต่างชาติพูดไทยชัดเหลือเกินนะฮะ
อยู่เมืองไทยมาสองปีแล้วคุณผู้ชม

อัดคลิปออกมาร้องเรียนชาวโซเชียล
หลังจากที่โดยสารแท็กซี่จากสุวรรณภูมิ

แต่คนขับขอเหมาจ่ายนะไม่ยอมกดมิเตอร์ห้าร้อยบาท
แต่หนุ่มต่างชาติไม่ยอมขอให้กดมิเตอร์
ระหว่างทางแท็กซี่ก็เรียกค่าทางด่วนอีกสองร้อยบาท
ทั้งที่ค่าทางด่วนสามด่าน
รวมแล้วไม่เกิน๑๐๐สักประมาณเก้าสิบห้าบาท

ค่าโดยสารตามมิเตอร์คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
รวมกับค่าบริการแท็กซี่สนามบิน ห้าสิบ บาท
ก็จะเป็นเงินสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท

ได้รับเงินจากผู้โดยสารคนนี้ไปห้าร้อยบาท
แต่คนขับไม่ยอมทอนเงินให้

ผู้โดยสารต่างชาติว่าเป็นฝรั่งงี่เง่าขี้เหนียว
แล้วก็ไล่ให้รีบลงจากรถ
ว่าเขาผิดอะไรก็เงินของเขา
แล้วก็เลยอึดอัดใจไปอัดคลิป
การเล่าประสบการณ์ให้ฟังบอกว่าเลวร้ายเหลือเกินที่ไปเจอแบบนี้
แล้วก็มีคนโซเชียลเนี่ยไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมแนะนำให้ไป
ร้องเรียนกับกรมการขนส่งทางบกกันเยอะทีเดียวนะฮะ
ฝรั่งคนนี้ที่เป็นเหยื่อแท็กซี่เหมาเนี่ยนะ
ก็คือคุณแดนนี่แม็กซ์เป็นชาวอังกฤษค่ะ
คุณแดนนี่บอกแบบนี้บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เขาเองเป็นผู้โดยสารแต่กลับต้องมาถูกคนขับแท็กซี่ด่าทอ
ถ้อยคำคือลักษณะไม่ให้เกียรติเขาเลยทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
มีหนำซ้ำยังมาบังคับให้เขาจ่ายทิพย์ให้อีก
ถามว่าเรื่องของการจ่ายทิพย์จำเป็นต้องจ่ายไหม

จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้
ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้โดยสารถูกไหมคะ
ซึ่งปกติคุณแดนนี่บอกว่าเขาเองก็ชอบให้ทิพย์อยู่แล้วแหละ
ให้เฉพาะกับคนที่ขยันซื่อสัตว์ประหยัดอดทนแล้วก็ให้บริการดี
แต่กับคนขับรถแท็กซี่คนนี้
ตลอดระยะเวลาที่โดยสารมาด้วย
คนขับรถจะพูดจากดดันบอกว่า

ที่มาใช้บริการไม่เห็นจะเลื่อนมากแบบคุณแดนนี่
ไม่ต้องกดมิเตอร์ก็ได้เอาคุณเป็นแท็กซี่มิเตอร์
คุณก็ต้องกดไหมคะคุณไปเหมาเขาได้ยังไง
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาก็คือคนขับรถแท็กซี่

โดยคุณแดนนี่บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมล่ะ
ว่าจะให้หรือไม่ให้ก็ได้

จากคนขับจะแสดงถึงความไม่ซื่อสัตว์แล้ว
ยังใช้ถ้อยคำที่มีลักษณะดูถูกผู้โดยสารด้วยนะ

มนุษย์เราอะทุกคนก็เหมือนกันไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำแต่ที่เรียกผมขี้นกอะคือผมต่ำกว่าเขาต่ำกว่าต่ำกว่าคุณลุงใช่ไหมก็แบบมัน
น่าจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราเขาบอกหรือว่าไม่ได้หมายความแบบนั้นเราได้สอบถามเขาไหม ผมไม่ได้ถามเขาเลย ผมได้ยินขี้นกขี้เหนียวงี่เง่าอย่างเงี้ยผมก็แบบโอเค ไม่อยากจะคุยกับเขาแล้วแค่แบบรีบเอาเงินมาแล้วก็ออกจากรถเลย

มันผมไม่เคยว่าใครเลย
ถ้าจริงขนาดเขาไม่รู้จักผมว่า
ผมทำงานอะไรมีเงินเยอะมีเงินน้อย

เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าผมอย่างนี้มั้ง
ผมเป็นลูกค้าผมทำงานหาเงิน

ผมน่าจะมีทางเลือกได้ไหมว่า

เขาก็แบบอวดว่าฝรั่งให้ทิปเยอะเนี่ย
จริงๆฝรั่งไม่เคยเปิดมิเตอร์เลย

ส่งฝรั่งจากสนามบินไปแถวสุขุมวิท

ฝรั่งก็ให้ไม่ว่าแบบอวดเลยว่าเป็นเป็นโกงได้อะอย่างเงี้ย
ผมก็แบบมันทำไมทำอย่างนี้อะ

จากความรู้สึกของต่างชาติที่อยู่เมืองไทยมาสองปี
พูดไทยชัดเหลือเกินแล้วรู้ความหมายว่าฝรั่งขี้นกมันหมายความว่ายังไง
แล้วก็เพจของเขาเนี่ยเพจของคุณแทนนี่เนี่ยมีคนติดตามหลัก เจ็ดหมื่น คนนะ
คนที่เข้าไปดูเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ดีนะ
ที่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับทูตเนี่ยมาใช้บริการแท็กซี่เนี่ย
คุณคิดดูดิว่ามันเสียชื่อเสียงขนาดไหน
อยากให้คนขับได้ฟังว่าเขารู้สึกอย่างไร

เขาต้องมีสิทธิ์เลือกมากกว่าคนที่เป็นผู้ให้บริการด้วยซ้ำไปนะครับ
ล่าสุดครับนายสุกรีจามรุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบ
พบว่าแท็กซี่คันนี้คือทะเบียนหนึ่งมมกไก่เก้าเจ็ดสี่เก้ากรุงเทพมหานคร
และรู้ชื่อคนขับด้วยเพราะว่าในคลิปเขามีทะเบียนไว้นะฮะถ่ายเอาไว้
ไม่สุภาพกับชาวต่างชาติคนดังกล่าวจริงกรมการขนส่งทางบก
นี่หน้าตาของนายทองคำเห็นแล้วนะฮะก็แจ้งข้อหา

อย่าลืมคุณผู้ชมครับแท็กซี่คือเป็นด่านแรกที่ต่างชาติต้องพบเจอคุณ
เป็นอาชีพที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นภาพลักษณ์ของประเทศ
คุณคือคนที่ต้อนรับเขาเป็นคนกลุ่มแรก
เลยต้องมีจิตใจในการให้บริการแบบเต็มที่ไปเลยนะครับ
จบดราม่าแท็กซี่จบนะคะ